คุณผู้ชมคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟังคำตอบจากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภานะคะแล้วก็อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กรณีคุณแม่ของคุณตังโม
โอ้โห คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม บอกว่าการที่คุณแม่ของคุณแตงโมไปยื่นเรื่องขอถอนการตรวจสอบคดีแตงโมออกจากกรรมาธิการ
เป้าหมายของแม่ไม่ใช่กรรมธิการ เป้าหมายของแม่คือหมอเอง อ้าว เฮ้ย
อยากจะถอดถอนหมอนั่นแหละ คุณหมอตอบแบบนี้เลยนะคุณหมอบอกเลยว่าคือเรื่องแบบนี้ เหรอ
เรื่องนี้ส่งมาจากส่วนอื่นผ่านแม่ของแตงโม
เพื่อให้ยุติการตรวจสอบนี่นะคะประโยคนี้สำคัญนะคะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าเรื่องนี้ส่งมาจากส่วนอื่น
แม่ของแตงโมเพื่อให้ยุติการตรวจสอบค่ะ
เพราะหมอมีความรู้เรื่องนิติวิทยาศาสตร์ทักท้วงการเสียชีวิตของแตงโม
เรื่องก็เลยมาโฟกัสที่ตัวหมอค่ะ อยากจะถามว่าคำว่าก้าวก่ายคืออะไร
เพราะกรรมธิการยังไม่เคยไปขอดูวัตถุพยานอะไรเลยนะคะ อืม
นี่หมอตอบมาแบบนี้ ยี่สิบสี่มีนาคมที่ลงพื้นที่ไป
ก็แค่ดูสภาพเรือไม่ได้เข้าไปในเขตพื้นที่ห่วงห้าม
รวมถึงคำแนะนำที่ให้ไปอะที่บอกว่าอยากให้เก็บรักษาวัตถุพยาน
ไม่อยากจะให้เปลี่ยนแปลงโดยสภาพอากาศไม่อยากจะให้ใครเข้าไปเปลี่ยนแปลง
ก็เป็นการทำตามหน้าที่นะคุณหญิงหมอพรทิพย์บอกแบบนี้
เพราะมันสำคัญจริงวัตถุพยานก็คือเรือใช่ไหมคะ
ก็ให้คำแนะนำไปว่าเก็บให้ดีอย่าให้ไปโดนแดดโดนฝน
อยากให้ใครเข้าไปยุ่งมันก็ถูกต้องแล้ว ทีนี้ค่ะ
พอเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่า
มันสะท้อนให้เห็นว่าแม่ไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่ของกรรมธิการสว
เพราะกฎหมายสามารถเดินเรื่องตรวจสอบได้เองนะ
ไม่ต้องมีใครมาร้องขอด้วยซ้ำถ้าเรื่องนั้นมันกระทบกับสิทธิของประชาชนส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็สามารถตรวจสอบได้เลย แล้วเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่คดีใหญ่
ทางกรรมธิการก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบได้พอเกิดเรื่องแบบนี้กรรมธิการเองยิ่งสนใจ
ยิ่งอยากจะตรวจสอบหรือเปล่าแม้จะไม่ได้รับความร่วมมือจากญาติก็ไม่เป็นไร
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าคือเข้าใจ และห่วงคุณแม่ของคุณแตงโมนะ
ที่ตัดสินอะไรไปเนี่ยคือผ่านจากหูคนอื่นหรือเปล่า
ผ่านจากหูคนอื่นมาหรือเปล่า อ่า
จะยิ่งอันตรายนะหลายคดีที่หมอเคยตรวจสอบ
ได้รับความร่วมมือจากญาติเป็นอย่างดี คุณผู้ชมฟังประโยคนี้ดีดีนะคะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่า คดีนี้แปลก
เพราะตั้งแต่วันแรกแม่ของคุณแตงโมไม่เคยมาพบเลย
ยิ่งทำให้ห่วงคุณแตงโมค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือบอกว่าคุณหมอพรทิพย์ไปก้าวก่าย
ขอโทษนะคะคือคำว่าก้าวไก่คืออะไร
เรายังไม่ได้ขอดูวัตถุพยานหรืออะไรสักนิดหนึ่งเลยนะคะ
คือในวันพฤหัสนั่นก็เป็นการที่ท่านประธาน
อยากจะดูสภาพเรืออะไรประมาณนั้น
และคำแนะนำที่เราแนะนำนะคะก็คือ
อยากให้เก็บรักษาวัตถุพยานให้มัน ไม่โดนเปลี่ยนแปลงโดยสภาพอากาศ

เท่านั้นเองอย่างนี้ไม่เรียกว่าก้าวก่ายหรอก
คุณแม่เนี่ย หมอยังห่วงใยว่า เขาไม่ได้เห็นรับรู้ด้วยตัวเอง
มันผ่านการเขาเรียกว่าผ่านหูจากคนอื่น
สังคมไทยอยู่ในอันตราย
ถ้าฟังคนอื่นแล้วไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองไม่ได้รับรู้ด้วยตัวเอง
แล้วตัดสินใจทำอะไรลงไปอันนี้น่าห่วงค่ะ
ในคดีที่ทำมาในอดีตเนี่ย เราจะให้ญาติเข้ามา
คือเราจะอยากให้ญาติได้รับรู้เพราะญาติห่วง
แต่ในกรณีนี้ ไม่ว่าจะทางใดเนี่ยคุณแม่ก็ไม่เคยยอมมาพบ
ซึ่งมันไม่ได้ผิดนะเพียงแต่ว่ามันแปลก
เพราะว่าตอนที่ทนายกฤษณะเข้ามาเนี่ยก็เป็นคนบอกเองว่า
ต้องมีคุณแม่หรือไม่ก็ญาติใครก็ได้นะคะ

เพราะไม่รู้ว่าทนายจะดึงซ้ายดึงขวาประมาณนั้น
ก็ในกรณีนี้ ไม่ได้พบสักครั้งหนึ่ง
ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรค่ะเพียงแต่เล่าให้ฟัง

คุณหมอห่วงว่ามันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรไหมคะ?
ไม่ห่วงค่ะแต่ว่า ด้วยความห่วงใยเฉพาะคุณแตงโม
เพราะว่านี่ก็คือแม่ของเขาถูกไหมคะ
แล้วมันมันเกิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ซึ่งมันเป็นกระแสสังคมไม่มีอะไรเป็นบวกเท่าไหร่

ไม่ได้ห่วงเรื่องว่าเรา จะเข้าทำคดีได้ไหม

แล้วก็ไม่มีใครปฏิเสธความจริงได้
ในที่สุดมันก็จะเปิดเผยเองค่ะ
นี่ค่ะคำตอบของคุณหญิงหมอพรทิพย์
ทุกคำทุกประโยคแฝงไปด้วยความหมาย
ที่มีนัยยะที่สำคัญจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าก็ก่อนหน้านี้ สิบสอง มีนาคม
ได้รับการติดต่อจากแม่ของคุณตังโมและอาจารย์ทงชัย
ระงับพิธีชาปนกิจของคุณตังโม

คุณหญิงหมอบอกว่าก็แนะนำว่าทำเรื่องไปที่
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจหรือโรงพยาบาลอื่น

ตอนนั้นน่ะไม่ได้ผ่าชนะสูตรเองนะคะ

ก็เพียงแค่สังเกตการณ์ไปให้คำแนะนำเท่านั้นเอง